มาอีกเรื่องหนึ่งครับที่สุสานสว่างอุทยานพานทอง
จังหวัดชนบุรีนะฮะมีการจัดฉายหนังกลางแปลง
ที่นี่จัดฉายให้ผีดูไม่ได้ให้คนดู
คือเบรกนี้ทั้งเบรก เราเอาใจผีเนาะ ถ้า ผีที่ดูอยู่ก็เนี่ย แหละค่ะ ใช่ฮะ ครับ
คือผู้ว่าจ้างให้ไปจัดฉายหนังเขาเป็นนักธุรกิจ
เขาทำแบบนี้แล้วเขาบอกว่าช่วยให้ธุรกิจเขาประสบความสำเร็จ
ร่ำรวยยิ่งกว่าเดิมถือว่าเป็นการทำบุญให้ผี
แล้วก็ผีเขามาช่วยนะครับ
บรรยากาศบริเวณสุสานสว่างอุทยานพานทองอำเภอพานทองจังหวัดชมบุรี
เมื่อช่วงค่ำเมื่อวานนี้ก็คึกคักกว่าทุกค่ำที่ผ่านมานะครับ
ก็ทั้งมีการฉายหนังกลางแปลงแล้วเหมือนมีงิ้วมีอะไรแบบนี้

สภาพอากาศเย็นนิดโดยนายฉนัยจงดีอายุเจ็ดสิบปีนะครับ
เจ้าของธุรกิจส่วนตัวพร้อมครอบครัวได้ว่าจ้างให้มีการฉายหนังกลางแปลง

รวมทั้งมีทีมอาสากู้ภัยสว่างอุทยานพานทอง
มานั่งร่วมดูในบรรยากาศวางเวงไฟส่องหน้าแบบนี้นะ นั่นน่ะสิ
ด้านนางสาวณลิวันจงดีลูกสาวของนายฉนัย
บอกว่าพ่อมีความเชื่อว่าการฉายหนังให้ผีดู
จะช่วยทำให้ธุรกิจประสบความสำเร็จ
และส่งผลให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักคุ้มครองครอบครัว
ให้มีความสุขตลอดไปนะครับ
ฟังเสียงทางลูกสาวของเจ้าของธุรกิจหน่อยฮะ

ก็มีหลุมฝังศพทั้งที่มีญาติแล้วก็ไร้ญาติกว่า สี่ร้อย หลุมนะครับ
แล้วก็เคยมีนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จ
ว่าจ้างหนังมาฉายให้ผีดูมาแล้วหลายครั้ง

แต่เนื่องจากวันนั้นมีน้ำท่วมขังบริเวณสุสานโดยรอบ

นี่ก็เป็นข่าวเป็นคราวโด่งดังเหมือนกัน
ที่คนเสนอเรื่องของความเชื่อตรงนี้นะครับ
จากเหตุการณ์ครั้งนั้นที่มีน้ำท่วมสุสาน

ว่าหากวิญญาณในสุสานอยากจะดูหนัง
ก็ขอให้น้ำที่ท่วมขังมันลดระดับลงโดยเร็ว
ซึ่งปรากฏว่าหลังจากนั้นไม่กี่ชั่วโมงคุณ
ระดับน้ำลดแห้งลงอย่างรวดเร็ว
จนสามารถเอาเครื่องฉายเอาจออะไรไปตั้งได้
ติดตั้งจนฉายหนังได้นะครับ
ก็สร้างความประหลาดใจให้กับทุกคนในวันนั้นเป็นอย่างมาก
ทั้งที่น้ำมันไม่น่าจะลดไปไหนได้เร็วขนาดนั้นนะครับ